แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ยังเกาะติดอยู่ในพื้นที่
จังหวัดอุบลรัชธานีดูแลเรื่องของทุกสุขของชาวบ้าน

เพราะว่าที่อุบลรัชธานีก็ท่วมเกือบเดือนแล้ว
ครอบครัวก็ต้องอบพยพมาอยู่ศูนย์พักพิงบ้าง

ซึ่งวันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ชุมชนบ้านครูเดือ
ตอนนี้ระดับน้ำลดลงมากแล้วนะคะ

ไปติดตามจากรายงานคุณบงกฎจุ้ยนิ่มกันค่ะ

อำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานีนะคะ
วันนี้ฝนฟ้าไม่เป็นใจจริงค่ะ
เพราะว่าตกมาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้นะคะ
ไม่รู้ว่าฝนตกลงมาจะเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่นี้หรือไม่นะคะ

ตอนนี้พวกเขาก็กลับเข้าไปอยู่บ้านบางส่วน
เพื่อเฝ้าบ้านโดยบ้านนะคะก็ถูกน้ำท่วม
บ้านนะคะระดับน้ำนั้นท่วมสูงถึงชั้นสองของบ้าน
แต่ก็ยังสามารถอยู่อาศัยได้ไปเฝ้าบ้านได้นะคะ

ของพี่เป็นไงบ้างคะเราอยู่เราบ้านเราเป็นไงบ้างคะ
บ้านของเราเป็นบ้านชั้นเดียว

แต่บ้านของแม่ก็เป็นสองชั้นแต่ว่าก็ท่วมไปถึงชั้นที่สอง
ตอนนี้ระดับน้ำที่บ้านเราเป็นไงบ้างคะเราได้เช็คไหมคะ

น้ำก็ลดลงได้ล้างบ้านชั้นที่สองแล้ว
พี่กังวลไหมฝนมันตกลงมาขนาดนี้
กังวลไหมคะว่ามันจะมาซ้ำเติมปริมาณน้ำที่มันท่วมอยู่อะ
ก็คิดคิดอยู่นะคะ กลัว

เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็เคยมีแบบว่าล้างบ้านไว้แล้ว
แล้วก็มาน้ำมาขึ้นตอนกลางคืนมากขึ้นกว่าเก่า

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่มาที่บ้านครูเดือนะคะ
ก็จะเห็นว่าทานน้ำใจหลั่งไหลมาช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

เพื่อนำของมาบริจาคให้กับชาวบ้านพื้นที่นี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้ารองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นกันนะคะ
ซึ่งเป็นคนนำคณะมาบริจาคของช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
กราบกราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ
ตอนนี้เรามาช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่ยังไงบ้างคะ
พอทราบข่าวก็เลยประชาสัมพันธ์ทางวัด
บอกว่าเอา อาหารของแห้งปัจจัยอะไรต่างๆให้มาช่วยเพื่อซับน้ำตาชาวจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่า พระที่อยู่กับวัดของอาต

เอา ปลากระป๋อง

พูดถึงของของที่ใช้ที่ประจำวันเอามา

ค่ะและนี่ก็เป็นทานน้ำใจของชาวบ้านนะคะ
ที่มาช่วยเหลือของผู้ประสบภัยนะคะ
ซึ่งขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่
บริเวณริมถนนวารินชำลาบนะคะ

เพราะว่ามีอยู่ราวหกสิบชีวิตนะคะ

หรือแม้แต่คนท้องก็ยังมีนะคะ

ก็คือไม่มีน้ำไม่มีไฟลำบากมาก
น้ำกินก็แต่ก็ยังโชคดีนะคะ

แต่ความช่วยเหลือแกทางราชการก็ดีอยู่
แต่ว่ามันลำบากเรื่องน้ำเรื่องไฟอย่างนี้

ลูกเคยขาหักแล้วก็ลูกสาวท้อง

ระดับน้ำในพื้นที่แม้จะลดลงนะคะ

เข้าไปอยู่ที่บ้านของตัวเองไม่ได้นะคะ

บงกฎจุ้ยนิ่มรายงานจากบ้านคูเดือ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ